ต่อกับเรื่องของคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาครับ
วันนี้คณะกรรมธิการชุดของนายศิระเจน

และคนที่คำนวณความเร็วของรถได้
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าไปชี้แจง

เขาคำนวณตามสมมุติฐานของตัวเขาเอง
ที่เรียกมาที่มีการคำนวณคือทางด้านของนายสายประสิทธิ์เกิดนิยม
เป็นนักวิชาการวิศวกรรมเครื่องกลสถาบันเทคโนโลยีพระนครเหนือ
ผู้ไปร่วมตรวจสอบแล้วคำนวณความเร็วของรถเฟอรารี่ของวรยุทธ์อยู่วิทยา
คำนวณไปคำนวณมาได้เจ็ดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ชี้แจงแบบนี้ว่าชี้แจงให้คณะกรรมธิการที่ยังคงข้องใจว่า
หากใช้สูตรคำนวณตามหลักฟิสิกส์เหตุใดถึงคาดเคลื่อนจากผลการคำนวณของ
นายสะทนวิจารณ์วรรณลักษณ์ซึ่งเป็นอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยที่คำนวณได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ชี้แจงชี้แจงต่อกรรมธิการกฎหมายของสนชไปแล้วแล้วมีการส่งหนังสือขอให้เขา
จัดทำรายงานให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงคำนวณจากภาพที่ได้มาจากกล้องวงจรปิด
ได้มาในโทรศัพท์มือถือ นะฮะทางด้านของอาจารย์สายประสิทธิ์
ยืนยันว่าตัวเลขถูกต้องไม่ได้คำนวณผิดแต่การคำนวณอยู่บนสมมติฐานของตัวเขาเองครับ
นายสายประสิทธิ์ได้คำนวณจากภาพวงจรปิดที่ได้จากโทรศัพท์มือถือ
แต่ว่าอาจารย์สะทนเนี่ยลงพื้นที่ไปไปจุดเกิดเหตุไปวัดอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วคำนวณได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ ซึ่งก็ไม่ตรงกัน ใช่ค่ะ
ไปพร้อมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานวันนั้นเลย
ทีนี้ฝ่ายอายการคือนายเนธนาคศุกร์รองอายการสูงสุดที่เรียกไป
ก็ไม่ได้เข้าไปชี้แจงเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ
มีเพียงนายประยุทธ์เพชรคุณซึ่งเป็นรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
แล้วก็นายปรเมฆอินทรชุมนุมนะฮะ
เป็นอธิบดีอายการสำนักคดีอาญาธนบุรีก็ย้ำว่า
ขณะนี้มีข้อมูลการคำนวณความเร็วได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงของอาจารย์สะทน
ซึ่งเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่สามารถสอบส่วนเพิ่มเติมได้
ให้ดำเนินคดีกับนายวรยุทธ์ได้
เนื่องจากว่าคดีย้ำแบบนี้ว่ายังไม่หมดอายุความ
เพราะได้ตรวจสำนวนทุกบรรทัศน์พบว่า
พนักงานสอบสวนไม่เคยใส่เข้าไปในสำนวนคดีเลยนะฮะ
กรรมธิการชุดนี้ก็จะมีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลย
กับคดีนี้มาชี้แจงอีกครั้ง สิบสาม สิงหาคม
ถ้าไม่มาเนี่ยจะใช้อำนาจออกพรบคำสั่ง

ส่วนการเสียชีวิตของนายจารุชาติมาทองพยานคนสำคัญในคดีนี้
หลังจากที่นายจารุชาติไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
จากรถจักรยานยนต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นคำถามของสังคมตอนนี้ยังสงสัยอยู่ว่าสรุปแล้ว

เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนสพภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่ค่ะ
เชิญตัวพ่อแม่และลูกสาวของนายจารุชาตินะคะ

ก็คือนายสมชาย มาสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมถึงอีกหนึ่งคนต้องมาค่ะ
เจ้าของร้านและพนักงานเสิร์ฟร้านสุมินตราคาราโอเกะ
จะเอาการสอบปากคำทั้งหมดนี้มาประกอบสำนวนเพิ่มเติมด้วยนะคะ
หลังจากสอบปากคำเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับนายสมชายนะคะ
นายสมชายเขายืนยันเหมือนเดิมว่าไม่รู้จักจารุชาติมาก่อน
แม้จะปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดว่าไปยืนคุยกันอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง
เขาเล่าว่าที่ไปคุยกันเนี่ยเพราะจารุชาติมาทักเขาเอง
ขอไปเที่ยวด้วยคือขอไปต่อด้วยนะคะ
ตามภาพกล้องวงจรปิดเลยที่จะเห็นว่าเขาพูดคุยกันอยู่ที่หน้าร้านคาราโอเกะ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่ตามมาก็คือขี่รถจักรยานยนต์ตามกันไป

นอกจากนี้นะคะนายสมชายเขาตัดเพาะบอกว่า
ผมเนี่ยเป็นฝ่ายถูกชนแต่ทำไมตอนนี้กลายเป็นคนที่เสียเวลาเสียรายได้
และถูกครอบครัวนายจารุชาติเรียกค่าเสียหายเป็นค่าทำศพถึงสามแสนบาท

เพิ่นจะฮ้องผมสามแสน
ทั้งที่ผมเป็นคนที่อันถูกโจรเนอะ
ผมน่าจะเป็นฝ่ายห้องก่อนจ้ะนี่เพื่อนห้องมาครับ
ตายหรอกก็ผมก่อนเจ็บอกครับเจ็บหน้าตัวเองรถผมก็เสียตัวเองครับ
ไอ้สมชายยังยืนยันว่าเคยรู้จักกันมา อืม เคยรู้จักกันเลยครับ
ต่อ อ๋อ ว่า อ๋อที่ยืนอู้กันหน้าร้านตามในคลิปนั่นนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนตอนนี้นะคะที่ถูกนำมาเชื่อมโยงด้วยก็คือนายชูชัยเลิศพงศ์อดิศร
หรือสวกองนะคะก็ตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
รวมถึงเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้มีการเรียกตัวกลุ่มคนงาน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมทำไมถึงจะต้องเรียกตัวมาสอบปากคำ
สำหรับสวกองเนี่ยนะคะเพราะว่าสวกองเนี่ย
รู้จักทั้งตัวนายจารุชาติเองผู้เสียชีวิตเพราะว่า
ทำงานด้วยการเป็นคนขับรถเนี่ยนะคะนอกจากนี้
สวกองรู้จักกับตระกูลอยู่วิทยาด้วย
ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมล่าสุดเกี่ยวกับการรู้จักกับตระกูลอยู่วิทยา
สวกองชี้แจงแบบนี้บอกว่าก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
ผมบริหารสโมสรฟุตบอลอยู่สโมสรหนึ่งและตระกูลอยู่วิทยามาเป็นผู้สนับสนุน
ก็คือกระทิงแดงรู้จักกันในฐานะนั้นแค่นั้นเอง
คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะเพื่อสัปดาห์หน้าค่ะ
ชุดคณะกรรมธิการกฎหมายของสภาพผู้แทนราษฎร
เรียกคนที่ไม่มาที่เบี้ยวไปทั้งตำรวจทั้งคุณเนธนาคศุกร์
แล้วก็เห็นบอกว่าจะเชิญตัวบอสอยู่วิทยามาด้วยเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ